ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคน

วันนี้ยี่สิบมกราเป็นวันจ่าย
ว่าจ่ายนะ นั่นไง คุณจ่ายหรือยังคะ
มันอยู่ที่ตรงนี้แหละข้ามวันจ่ายแล้วไปวันเที่ยวเลยได้ไหมครับ
ก็จะรีบไปไหนจ่ายให้มันเรียบร้อยก่อน
แต่เขาว่ากันว่าเรื่องของซองแดงให้เยอะ
คนจีนเขาเชื่อว่าจะได้รับเยอะไง
ต้องยิ่งให้ยิ่งได้เออนะคะ

คุณจะรีบไหว้ไปไหนคุณเห็นดิฉันเป็นอะไรเนี่ย

เดี๋ยวจะหาว่าดิฉันลบหลู่ไม่ได้อีก เออ เออ
แต่คุณนี่ก็พูดอะไรก็เอาไปเรื่อยเลยนะจริงหลังคุณเริ่มได้แล้ว
ไปดูเรื่องนี้ข่าวดีค่าไฟเขาว่าจะลดลงสำหรับกลุ่มเปาะบาง
รายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไงไปติดตามหน่อยฮะ
คือทางรัฐบาลนะครับโดยกบงเนี่ยเขามีมติเห็นชอบในเรื่องของมาตรการ
ในการช่วยเหลือลดค่าไฟฟ้าประจำเดือนมกราคมจนถึงเมษายนปีนี้
สำหรับผู้ที่ใช้งานไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยของกลุ่มเปราะบาง
ที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะครับ
รายละเอียดเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่าจากเดิมที่เก็บค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติ
โดยผู้ใช้ไฟฟ้า หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนได้ส่วนลด เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย
และผู้ใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อย หน่วยเนี่ย
ก็จะได้ส่วนลดค่าไฟฟ้า หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย
พูดง่ายใช้น้อยก็ได้ลดเยอะหน่อยว่างั้นนะครับ

โดยกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่เข้าเกณฑ์ก็มีอยู่จำนวนสัก สิบเก้าล้านหกแสนรายนะครับ

คราวนี้มาดูเรื่องราวน่าเหลือเชื่อกันบ้างดีกว่า

บางคนก็คิดว่ามันเป็นไปได้แล้วมันเป็นปฏิหาร
คือคุณลุงคนหนึ่งอายุห้าสิบหกปีคือป่วยโคม่าแล้ว
ญาติญาติพาไปรักษารักษาแบบสุดเต็มที่แล้ว
คุณหมอคุณพยาบาลพยายามปั๊มหัวใจขึ้นมาสองรอบรอดมาได้
แต่สุดท้ายนะคะเหมือนกับชีพจรไม่มีแล้ว
คุณหมอเลยบอกตายแล้วก็เลยนำศพกลับบ้าน
พอถึงบ้านเท่านั้นแหละฟื้นค่ะ

เป็นไปได้ยังไงลุกขึ้นมาพูดคุยได้แบบนี้
คนนี้น่ะเหรอ ใช่แล้วค่ะ
นี่คือคุณลุงรักเร่นะคะหรือว่าลุงเล่ค่ะ
อายุห้าสิบหกปีนะอยู่ในอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
คือคุณจะสังเกตนะว่าที่บ้านเนี่ยเขามีการจัดเตรียมสถานที่

เฮ้ยแต่งานนี้ไม่ได้จัดนะคะเพราะว่าคุณลุงเร่เนี่ยฟื้นขึ้นมา
ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับลุงเร่
ลุงเร่ก็พูดคุยได้ตามปกติเลยค่ะ
บอกจำชื่อตัวเองได้แล้วก็จำเรื่องราวในอดีตได้ด้วย
เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศใหม่ที่ทีมข่าวคุยกับลุงเรศ
คุยอะไรกันบ้างคะ พ่อชื่ออะไรจำจำชื่อได้ไหม พ่อจำ
ชื่อได้ชื่อได้ลายนายนายนายลังเล แก้วคูนอก อ๋อจำชื่อได้หมดไหมตอนนี้ ขึ้นเครื่องตั้งแต่วัน แกลงลง ลงเครื่องที่สนามหลวง เอาเอา ต้องจูนกันนิดนึงนะคะ แต่ก็ต้องให้เวลากันหน่อยนะ

ลุงเร่ป่วยมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม
มีอาการอาเจียนแน่นหน้าอก
เป็นหนักจนกระทั่งว่าทางญาติเนี่ยได้พานำส่งโรงพยาบาล

แต่อาการก็เริ่มหนักเริ่มหนักไปเรื่อย
วินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดต้องนอนโรงพยาบาล
แต่ว่าระหว่างการรักษาตัวเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ
เคยหยุดหายใจถึงสองครั้งหมอก็ปั๊มหัวใจก็ฟื้นขึ้นมาได้
แต่หมอเองก็บอกเออญาติทำใจหน่อยนะ
ญาติก็เลยเห็นว่าถ้าอาการหนักแบบนี้คงไม่รักษาตัวตัวต่อเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งวันที่สิบเจ็ดมกราคมค่ะ
รถพยาบาลเนี่ยพาตัวลุงเร่มาส่งที่บ้าน
ระหว่างนั้นก็คือใส่เครื่องช่วยหายใจพยุงมาตลอดระยะทาง
จนกระทั่งว่าความดันลดลง
พอสี่โมงเย็นเนี่ยนะคะก็ถอดเครื่องช่วยหายใจออก

คือแล้วลุงเล่เองก็เริ่มหายใจโรยรินแล้วไง

ครอบครัวก็เลยว่าอะนี่เสียชีวิตแล้ว

จนกระทั่งสี่ทุ่มแล้วค่ะ ลุงเล่ลุงเล่เนี่ยกลับมาหายใจอีกครั้งหนึ่ง ยังไง

สี่ทุ่มตื่นมาแล้วพูดคุยเหมือนคนปกติเลย
ครอบครัวงงเลยค่ะแต่ก็มองว่านี่คือเรื่องราวปฏิหาร
ไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของลุงเร่กันบ้าง

ผู้ใหญ่บอกว่าหลังจากที่ลุงเร่เนี่ยฟื้นขึ้นมา
ก็เลยได้พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
เล่าเรื่องราวแปลกที่ไปเจอระหว่างตอนที่หมดสติไป

บอกว่าไปเจอหมู่บ้านลึกลับนะ
หมู่บ้านนี้มีการฆ่าหมูฆ่าไก่วัวควาย
ฆ่าแล้วก็มาเลี้ยงฉลองกันทั้งคืน

แล้วยังมีการพูดชื่อคนในหมู่บ้านที่ตายไปแล้วด้วย
เออเอาลุงก็บอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะคะ
อารมณ์เหมือนอย่างนี้คุณชิสาเหมือนกับว่า
ตายไปแล้ววิญญาณของลุงเล่น่ะ

แล้วพอกลับมาก็มาเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังไง
ค่ะซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอก
ในหมู่บ้านนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ชาวบ้านเองก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
ก็เลยมาที่บ้านของลุงเร่มาดู
ให้เห็นกับหูกับตาได้มาคุยกับลุงเร่ด้วย

ถามเรื่องเด็กถามเรื่องดวง

ลุงเล่บอกหน่อยเดี๋ยวจะไปเสี่ยงดวงงวดต่อไป

นั่นแหละใช่ไหมล่ะนะคะเอาเอาแต่เขาว่ากันว่าเรื่องของความตาย
บางทีเราก็ไม่รู้นะว่าบางทีเสียชีวิตแล้วตายแล้วจะไปไหน
เนี่ยใช่ไหมลุงเล่ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเออเหมือนกับว่าตายแล้วฟื้น
แต่ถ้าถามผมนะผมตายนะ

มีอะไรอีก ดนตรีไพเราะ

เจอคุณลุงคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่กลางถนนครับ

เราขี่มอไซค์ชนถังขยะนี้
มานอนเนี่ย แล้วมึงดูแดดนะ แดดเที่ยงเป๊ะเลย

โอ้โห เนี่ย

ขอโทษนะถ้าตอนที่ยังไม่เข้าไปใกล้ๆอะถ้าเป็นผม
ผมก็นึกว่าอาจจะเสียชีวิตแล้วหรือเปล่านอนแบบนี้
แล้วลองฟังดูนะได้ยินเสียงบางอย่าง

แล้วกลนท่ามกลางแดดแรงเปรี้ยงแบบนี้

มันเย็นสบายขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณลุงครับ

คุณลุงเขาน่าจะเมานะฮะจากที่ฟังจากเจ้าของคลิปเขาบอกนะ
เหมือนกับเมามาแล้วใช่ไหมชนถังขยะ
แล้วถังขยะก็มาอยู่ตรงกลางถนนแบบนี้
ลุงก็เลยเอ้ยไป ไม่ไหว แล้วกันหลับ ซะเลย กูรอ รถพยาบาลมารับ กูอย่างเดียว
แต่โชคดีที่ไม่มีรถผ่านไปผ่านมาทับคุณลุงนะฮะ

ที่เขาโทรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มารับตัวคุณลุงไปนะฮะ
ถ้าลุงแกยังโอเคยังเอาพูดง่ายยังมีลมหายใจอยู่
ก็จะช่วยคุณลุงเอามาอยู่ข้างทางดีกว่า เป็นห่วง ใช่หลบก่อน

แล้วดูสิถังขยะกระจัดกระจายเหมือนกับว่ามาคอยกันให้ด้วยนะ
การรถผ่านเนอะ

ช่วยดูแลกันด้วยนะญาติญาตินะฮะ

เพลงของพี่ปูพงศิษยคัมภีร์

อารมณ์นี้เลยแต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่

เวอร์ชันนี้จะน่าฟังขนาดไหนไปดูกันครับ
ใคร รีบเอากลับไป โอ้โอ้โอ้ย หัวมันอยู่ไหน รีบเอากลับไป
ถ้าไม่อย่างนั้น จะยกให้กับมือ
เพลงของพี่ปู
พี่ปูก็แปลงเองเลย ครับ

บอกให้รู้ไว้หัวใจรักจริง

เป็นการแซวคนที่มาดูคอนเสิร์ต

แล้วเป็นที่พี่ปูเจ้าของเพลงเขาแปลงเอง
เพื่อจะแซวแฟนคลับคนนี้แหละ
มาเสริงมาเสริงหน้าเวทีเลย

คนเรามันมีความสนุกเป็นงานรื่นเริง
แล้วก็อยากจะเต้นต่อหน้านักร้องศิลปินที่เราชอบ

แต่คนรอบข้างมาดูแลที
พี่ปูแกเป็นห่วง เออ สนุกดีสนุกดี
พี่ปูแกก็ไปเปิดคอนเสิร์ตมากมายหลายที่แหละ
บางที่นะเอาพูดตรงปัญหาคลาสสิกวัยลงวัยรุ่นตีกัน

แต่บางครั้งบางครั้งก็เจอกับเรื่องราวที่ชวนให้ขำ
อย่างเหตุการณ์นี้นะเพราะมาหลายรูปแบบ ศิลปินนักร้อง
ส่วนใหญ่เวลาไปออกคอนเสิร์ตต่างจังหวัดเขาก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างหลากหลายกันไป
ต้องรับมือให้ได้ต้องเอาให้อยู่
เพลงก็อยากร้อง สุดยอดจริงเออนะแต่คุณพูดถึงเรื่องของการเล่นคอนเสิร์ต
แล้วก็มักจะมีนักเลงมาตีกันถูกไหมงานนี้ก็มีเหมือนกันนักเลงมาตีกัน
แล้วคนต้องจัดการคือคุณตำรวจงานที่คุณตำรวจบอกถ้าจะตีกันใช่ไหมไป

อืม ขึ้นมาขึ้นมา
หมดยกหมดยก นี่ไงนักมวย นักมวยที่เป็นนักเลง อ่าไหนอะไหนนักมวย มีแต่นักมวย
มาดูนักมวยฝ่ายแดงกางเกงเขียวและฝ่ายน้ำเงินสี

ต่อยไปก็ล้มคว่ำไปทั้งคู่

สภาพไม่ใช่เพราะต่อยกันเหนื่อย

โอ้เห็นแบบนี้คุณตำรวจบอกว่า
ถ้าเมาแล้วก็ตีกันหน้าเวทีหมอลำแบบนี้

ขึ้นเวทีมวยจับทั้งคู่ขึ้นมาให้ต่อยกันเลย

สุดท้ายต่อยลมคว่ำลงไปกับพื้นนะคะ
เรียกได้ว่างานนี้น้ำเงินเป็นรอง

นักเลงที่ต่อยกันเนี่ยนะ

เวทีมวยกันแน่นเลยอะ ครับ
เดี๋ยวนี้นะแต่ละงานแต่ละที่เขาก็มีการทำแบบนี้
เพื่อเป็นการดัดหลังเหล่าบรรดาพวกนักลงนักเลงที่นัดจะมาตีกัน

หรือว่างานกาชาติงานประจำปีของทางจังหวัด

งานงานหนึ่งที่แบบว่าผมว่าน่าจะเป็นจุดแรกเริ่ม
ในการทำแบบนี้เลยนะที่เอาเหล่าบรรดาพวกนักเลงที่หวังจะมาตีกันในงานลื่นเริงแบบนี้

ไม่แน่ใจว่าปีที่ผ่านมาเขามีไหมอะไรยังไง
เขาก็จะมีเหมือนเป็นกรง
คือถ้าใครแบบว่าต่อยกันมาปุ๊บจับใส่กร
จับแล้วไปต่อยกันในนั้นเลยจะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร

ไม่ให้มีเรื่องของการชกต่อยกัน
ในงานคอนเสิร์ตงานรื่นเริงที่เขาจัดเป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดแบบนี้
นี่ไงนะคะก็คือวัตถุประสงค์ก็อยากจะให้ไม่มีการทะเลาะกัน
แต่ถ้าจะทะเลาะกันต่อยตีกันมาต่อยตีกันให้ถูกต้องไปเลย

แต่ถ้าเป็นกีฬาได้ ชอบดู
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้บ้างคุณตำรวจโอ้โหหัวจะปวดครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาคนนี้โอ้โหอารวาสเต็มคาราเบลแบบนี้ฮะ
แม่เป็นไงคุณผู้ชมเข่าสวยนะฮะมีการจิกเข่าด้วยนี่โอ้โห
เขาน่าจะดูหนังของพี่จาพนมมากไปผมว่า
เนาะก๊อปปี้ท่าพี่จามาเลยนะ

นี่ฮะงานนี้บัวขาวต้องชิดซ้ายเลยเมื่อเจอนายเปิ้ลออกลีลาแม่ไม้มวยไทย
ผสมผสานวิชากังฟู กังฟูด้วยเหรอ?
อยู่ที่ไหนอยู่หน้าสภ.วังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
นี่ดูแต่ละท่าเราแยกท่ามาให้หมดแล้วนะ

แทงเข่าพิฆาตศัตรู ตั้ง การ์ดขจัดภัย ศอกพริ้วสยิวหัว นี่ยกเข่า ขึ้นมา เออ
มันใช่ท่ามวยไทยจริงไหมเนี่ย

ปักฐานตั้งท่ารบพุ่งต่ำขย่ำศึกอุ้ยเกรงหลังขู่คำราม
แต่ละท่าน่ากลัวจังเลยนะครับ
นี่ฮะผมการจับกลุ่มครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า
เนื่องจากชาวบ้านเนี่ยคือเขาโทรมาแล้วก็แจ้งว่าพบชายคนนี้นะฮะ

ส่งเสียงดังโวยวายอยู่บริเวณถนนสายคลองไผ่
แก่งหวายนะครับในพื้นที่อำเภอวังจันทร์
พอมาถึงก็เป็นอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมก็เนี่ย มีการตีศอกซ้าย นี่
เข่าฟันศอกโอ้โหต่อยล่างต่อยบน
โอ้โหมีวิชาเท่าไหร่เขาเรียกว่างัดมาให้หมด
แต่เท่านี้ยังไม่จบนะฮะ พอเขาเข้าไปอยู่ในห้องขังเนี่ย ยังไง
นายเปิ้ลเนี่ยก็ยังโชว์ลีลามวยไทยให้ตำรวจดู
ต่อ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแต่ เฮ้ย โอ้โ ฮ ไปโชว์ลีลาในห้องขัง โอ้โหเออ ดีดีดีเออจริงเป็นที่มาของคำว่า มวยกรง ว่า
นี่ฮะโอ้โหตำรวจก็ส่งเสียงเชียร์ตามน้ำไปนะครับ
ก่อนให้ออกลีลาไปเรื่อยๆจน เหนื่อย เนี่ยดู เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
แม่ไม้มวยสไปเดอร์แมนเหรอ ใช่ฮะ
พอเหนื่อยก็นอนแล้วก็พักผ่อนในห้องขังประมาณหนึ่งคืนนะฮะ
จนกระทั่งรุ่งเช้าเนี่ยเขาบอกว่าน้าสาวเขาก็มารับตัวไป
พร้อมกับให้ข้อมูลว่านายเปิ้ลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย

แต่ว่าถ้ากินยาก็เหมือนคนปกตินะ
แต่แต่ถ้าขาดยาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเอะอะโวยวาย
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาก็เดินมาที่บ้าน
แล้วก็ไปทำร้ายแม่ของเธอซึ่งเขาอายุมากแล้ว
นี่ครับ นี่ไง ก็ต้องทานยานะเป็น เรื่องเลย
กลับไปทานยาแล้วที่สำคัญก็อย่าไปดื่มเหล้ามาเลย
ขาดยาอย่างเดียวไม่พอไงดันไปดื่มเหล้า

ยังดีคุณตำรวจมาจัดการได้ไม่งั้นคงจะลำอีกนาน

คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหม

แต่โจรรายนี้บอกเขามีสัจจะนะ
มีสัจจะยังไงไปติดตามหน่อยฮะ

ขอยืนหน่อยนะ ไปแล้ว นี่

เรื่องของเรื่องเขาหนีตำรวจอ๋อเหรอ

ขับวนหมุนออกไปแล้วตะโกนกลับมาว่า ว่า
ขอยืมหนีตำรวจแป๊บ

แต่โจรรายนี้เขาบอกว่าเขามีสัจจะ

นี่คือภาพที่เขาเอามาคืนฮะ
เอามาคืนจริง พร้อมกับเงินค่าเช่า ห้าร้อยบาท เฮ้ย เฮ้ย

ใช่เอามอเตอร์ไซค์มาคืนแล้วก็บอกเจ้าของ

บอกว่ามีเงินอยู่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ห้าร้อย

นั่นแหละฮะโจรมีสัจจะแต่ไม่ได้มาชื่นชมนะ
เพราะสุดท้ายเดี๋ยวตำรวจต้องไปตามมาให้ได้
เพราะว่านายคนนี้เนี่ยทำผิดมา
คดีร้ายแรงเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะครับ
กลับไปที่ภาพแรกก่อนฮะเหตุแรกที่มันเกิดนะครับ
กล้องวงจรปิดภายในศูนย์อาหารปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

จับภาพพฤติกรรมของนายคนนี้ได้คือ ทิ้งรถของตัวเอง

เพราะว่าตำรวจกำลังตรวจค้นมอเตอร์ไซค์ของเขานั่นแหละ

ทิ้งทั้งรถทิ้งทั้งแฟนเขาว่าอย่างนั้น

ทิ้งหมดทุกอย่างแล้วก็วิ่งหนีไปขึ้นมอเตอร์ไซคันนี้

เขาดันลืมกุญแจเสียบคาเอาไว้

แต่อย่างนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราอยากรู้เรื่องราวก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยไป
และที่ได้คืนนั่นแหละเนี่ยผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังว่าเธอน่ะจอดรถมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจคาทิ้งไว้
ซึ่งเธอยอมรับเป็นความผิดของเธอตอนแรกเธอไม่คิดว่าจะได้คืนสุดท้ายได้จริง
เอาไปลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับ เหมือนทางญาติคนร้ายเขาเอา
แล้วเราไปดูไหมมีจริงไหม แล้วตรงนั้นเราทำไงต่อ มีจริงค่ะ ก็งง งงพี่ ไม่คิดว่าจะได้คืนนะคะ ค่ะ อืม แล้ว
สัจจะไหม ใช่มีสัจจะในหมู่โจร
เป็นไงมีสัจจะในหมู่โจรว่าอย่าง
เธอไม่คิดว่าจะได้คืนแต่ญาติของคนร้ายฮะเอามอเตอร์ไซคันนี้มาคืน
แล้วแหละว่านายคนนี้ที่หนีไปขโมยมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านแล้วหลบหนีไปน่ะเป็นใคร
ตอนนี้กำลังประสานให้มา มอบตัวอยู่คดีร้ายแรงอยู่เหมือนกันเรื่องของคดียาเสพติดท้องไห้เลยอะ
ส่วนเรื่องของการลักขโมยไปเนี่ยในเมื่อ
ก่อเหตุแล้วทำแล้ว แล้วยังไงต่อล่ะถ้าเกิดเจ้าของเขายังติดใจเอาความ อืม
ก็ไปแจ้งความได้ในเรื่องนี้เพราะถือว่าความผิดมันสำเร็จเกิดขึ้นแล้วไง

นี่คุณผู้ชมในเฟซบุ๊กนะขออภัยในติ๊กต๊อก
ทำให้โจรเนี่ยกลับใจเอามาคืน

มาคืนก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ไอ้คดีที่ยังค้างคาอยู่เรื่องยาเสพ

ก็ต้องมารับผิดชอบเดี๋ยวคุณตำรวจจะไปตามมา
ค่ะเอาแยกกันคนละคดีกันไปนะคะ
คราวนี้ไปดูแท็กซี่คันนี้บ้างบอกเลยว่าแท็กซี่คันนี้เร็

เอาหน้านำบ่นี่เอาเจ้าของแท็กซี่นำบ่นี่
ตายเอาทะเบียนรถจ้ะ เนี่ยอยู่ข้างรถ โอ้บ่ นี่ไงลูก ตาย

แล้วก็ทาย โอ้โห
นี่เห็นไหม แบงค์

ก็มีแบงค์สกุลต่างชาติก็มี
มากมายหลากหลายติดอยู่เต็มหลังคารถ
ถูกไหม ถ้าเด็ดไปเนี่ยนะคุณก็จะโดนข้อหาขโมยของเขาแล้วคุณชนะ ก็ไม่ได้ ถ้ หมายถึงว่าเด็ดแล้วทอนเงิน

เขาติดประดับสะสมเอาไว้เป็นความชอบของเขาเป็นความชอบเขา
ผู้โดยสารงงแล้วก็สงสัยว่าเออทำทำไมนะเราไม่กลัวถูกปล้นมั้งเหรอนะคะ
ใดก็แล้วแต่ก็ยังเป็นคำถามเป็นข้อสงสัยอยู่ที่ตอนนี้เราก็ยังอยากรู้เหมือนกันว่า
พี่เจ้าของเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นความชอบแหละ

และอีกหนึ่งอย่างที่เป็นห่วงคือมันจะบดบังทัศนวิสัยหรือเปล่า

ไอ้กระจกมองหลังมันจะบังหรือเปล่า

เห็นไหมส่วนใหญ่จะอยู่บนหลังคาก็ว่ากันไปแล้วแต่ความเห็น

แท็กซี่อะไรจะมีเงินติดขนาดนี้

มักจะเป็นสิ่งของศักดิ์สิทธิ

แต่ถ้าผิดกฎหมายไหมถ้าไม่อยู่ข้างนอกดิฉันคิดว่าไม่เป็นไร

คุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอทำฟันแต่ระหว่างที่รอยาชาออกฤทธิ์
คุณหมอเขาทำแบบนี้ครับ
ตรี คนมีเสน่ห์
วนอน เป็นยังไงจ๊ะ ร้องได้ใช่ไหมเพลงนี้?
ระหว่างรอยาชาออกฤทธิ์นะครับ

เพลินๆเดี๋ยวก็นั่งหายใจรถกันเนาะแม่เนาะ
โอ้โหเป็นไงฮะแล้วร้องเพราะซะด้วยนะครับ

ลีเดียฟันจริง ๆ ครับผม

แดนเซอร์ก็มา แล้วใส่ชุดไทยซะด้วยนะ ใช่ไหม
ดูโอ้โหรำสวยซะจริงเลยนะฮะ
คลินิกแห่งนี้ครับคือคลินิกธนกรรมแพทย์โมฮัล
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับ

เคยจำได้เราเคยเล่าข่าวกันไป

นี่ไงเป็นหมอลำอย่างแท้จริง

ระหว่างที่เขารอยาชาออกฤทธิ์ประมาณ ยี่สิบ ที

จับไมค์ร้องเพลงลูกทุ่งซะเลยนะฮะ
แถมยังมีแดนเซอร์อีกด้วยนะครับเนี่ย

การรอยาชาของเขาเนี่ยต้องรอนานไหม

แล้วยี่สิบนาทีนี้จัดไปสักกี่เพลง

คนไข้ คนไข้บอกเอาอีกเอาอีก เออเอ

เอายาชามาอีกยังไม่ออกฤทธิ์เลย
ยาทาหมดอายุเหรอคะ เออ เออนะ

จริงถ้าดิฉันไปใช้บริการ

แล้วก็ไมค์เขาจะมีของเขาส่วนตัว
พกไปมันของตัวเองเพราะเดี๋ยวเพื่อนแย่ง
ถ้าไปใช้ไมค์กับเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไม่ได้ร้องไง

ชอบติดใจชอบร้องเพลง

แต่ถ้าสามีใครชอบไปเที่ยว ทำไมคุณต้องเสียงดัง เตือนเพราะว่าสามีหลายคนชอบไปเที่ยว
ถ้าคุณอยากไปเที่ยวคุณต้องขอเมียดี
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเมียโมโหขึ้นมาแบบนี้นะคะ

แม่ ทำไมมันเป็นอะไร

คุณเหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยนะคุณชนะนะ

คือเพื่อนเขาก็พูดกับเมียเพื่อนนะ
พูดกันว่าเมียจ๋าขอออกไปแป๊บเดียว

นี่ไงไม่ยอมกลับบ้านไง
ไม่ยอมกลับแม้จะดึกก็ไม่ยอมกลับ
แต่ดันกลับอีกทีเช้าเลยเมียก็ไม่ให้ไป

เออเนี่ยส่วนเหตุการณ์เนี่ยเห็นไหมหลักฐานบันทึกไว้ในวงจรปิดนะ
อยู่บ้านนี่แหละก็ตั้งโต๊ะกงคนเดียวไปแล้วกัน

เออก็นั่งจิบนั่งดื่มอยู่คนเดียว

จริงเขาก็ไปด้วยกันแหละเห็นไหมเนี่ย
เขาก็ไปเป็นคู่ดูโอแบบนี้

อันนี้ตอนอารมณ์ไม่ค่อยดีแล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามีก็ต้องดูอารมณ์คุณภรรยาด้วย
แต่คุณภรรยาก็ต้องดูอารมณ์สามีเหมือนกันนะ

เรารักกันแล้วก็ต้องดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน
แล้วชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
บางคนบอกว่าเมียดุยิ่งกว่าตำรวจอีก
ยิ่งกว่าเจอด่านตำรวจอะว่างั้นอะ เออเนี่ยไง

เป็นเรื่องน่ารักของคู่รักแต่ละคน
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยไม่มีคู่ไหนหรอกที่ราบรื่นร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
ก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างนะแต่ก็รักกันแบบนี้วนไป

ใช่ภรรยาเขาจะมีเซนต์ในการที่แบบจะจับผิด

ถ้าผมนอนอยู่บนเตียงเนี่ยแค่ลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ย

เฮ้ย ว่าคุณจะหนีเที่ยว เขารู้ได้ไง ใช่

อาการคุณมันออกชัดขนาดนั้นเลยเหรอ?
ชัดเลยครับ หูเขาดีมาก เออ
เออคุณต้องไปฝึกวิทยายุทธ์กับคุณชนะ
โอ้ยไม่ติดตามข่าวเมื่อวานฮะ
เรานำเสนอไปอยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเค้ก
ที่มีลูกค้าเขาสั่งมาแล้วก็เขียนเป็นตัวการ์ตูนใช่ไหม

เจ้าของร้านเบเกอรี่เขาก็ทำเค้กออกมาเหมือนเป๊ะ
อยากให้ดูภาพนั้นก่อนจะได้นึกออกนะฮะ
ข่าวนี้ที่เราเล่าไป มาเป็นแบบนี้เลย นี่
เขียนเป็นกระดาษเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
และแต่ละจุดเขาลงดีเทลด้วยนะ
สุดท้ายทางร้านเบเกอรี่ที่เกาะสมุยนั่นน่ะ
เขาทำออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งมันก็เหมือนจริง

แต่อยากรู้เจ้าของวันเกิด ที่ได้รับเค้กนี้ไปอืมตัวจริง
หน้าตาเขาเป็นยังไง
งั้นอย่ารอช้าไปดูกันเลย
นี่ครับ เจ้าของวันเกิดที่ได้รับเค้กก้อนนั้น คนไหน
ดูดิ เหมือนกับในการ์ตูน
เหมือนกับในเค้กที่เพื่อนวาดให้เลย
มีภาพเปรียบเทียบไหมอย่างนี้เลย
ดิฉันชอบตรงแก้มอะแก้มอมชมพูระเรื่อระเรื่อ

ผู้ชายคนนี้คุณเป็นคนที่โชคดีนะ

ใช่คือจำรายละเอียดได้แม่นยำเป๊ะเลย
โอ้โ ห ค่ะ
ดูดิเราไล่ดูตั้งแต่ภาพ

และเมื่อออเดอร์ออกมาเป็นเค้กแบบนี้ เออ
แล้วสุดท้ายเอาไปเปรียบเทียบกับภาพจริง

ค่ะ ใช่เลย โอเค
ตามนั้น จริง โอ้ย แล้วเราต้องต้องชื่นชมคนที่เก็บรายละเอียด
เพื่อนเพื่อนที่วาดอะถูกไหมเขาแบบเขียนละเอียดยิบเลยอะ

ชื่นชมเพื่อนรักเพื่อนจริงชื่นชมร้านเบเกอรี่ที่ทำออกมาได้น่ารัก
และก็ขอแสดงความยินดีกับน้องผู้ชายคนนี้
ที่มีเพื่อนที่น่ารักรายล้อมคุณแบบนี้ครับ
ยินดีด้วยมากๆแล้วก็สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะครับ
นี่นะโอ้โหไม่กล้า กินเลยแบบนี้ เออ อุ้ย

ใช่นะคุณผู้ชมครับพาไปดูร้านอาหารแล้วก็ร้านคาเฟ่เปิดใหม่หน่อยฮะ
ย่านราชพฤกษ์พระรามห้าจะเป็นที่ไหนติดตามในช่วง สบัดรอบกรุง

บรรยากาศน่าทานแบบนี้ ถามว่าที่ไหน
ที่นี่คือร้านตักตวงนะครับ
เป็นร้านอาหารและคาเฟ่เปิดใหม่
ย่านราชพฤกษ์พระรามห้านั่นเองนะครับ
นี่นะฮะสำหรับเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้าน

ข้าวหน้าหมูกรอบตักตวง

แบบนี้ หมูกรอบเน้นๆเลย โอ้โห
คือเขาตัดสลับมาได้ดีมากเลย
กัดไปแล้วมันจะมีภาพเหมือนตอนที่ว่าทำหมูกรอบมายังไง
หั่นเป็นชิ้นแบบไหน
หมูกรอบที่นี่นะไม่ได้ทอดนะครับ
แต่เอาไปอบโอ่งครับ

กัดมาคำแรกบอกเลยว่ากรอบมาก
แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ก่อนทานก็โรยน้ำซอสหวาน

บอกเลยว่าฟินแน่นอน
ส่วนรสชาติเขาบอกว่าจะออกหวาน
เปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดีฮะ
นอกจากนี้ก็มีต้มซี่โครงแก้ว

ฮะรับรองว่าทานไปคำแรก
ต้องนึกถึงฝีมือคุณแม่ที่บ้านอย่างแน่นอน
กินข้าวแล้วแล้วปิดท้ายด้วย

แล้วก็ชนแก้วกันด้วย

แต่ว่าสำหรับใครที่อยากลองต้องไปที่ร้านตักตวงนะครับ

เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับ
แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย
เปิดเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาปิดวันจันทร์นะครับ
สอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สี่ เจ็ด แปด ฮะหรือว่าอะแค่นี้ประมาณนี้นะครับ

ชื่อร้านตักตวงคือตักตวงความอร่อย

อันนี้ดีมากเลยนะอยู่ในรอบกรุงเทพมหานครด้วย
ได้อ่านเรื่องนี้สักทีนะเรื่องของการฝากเตือนโรคภัยกันก็คือ
ใครจะไปเชื่อมันมีโรคแบบนี้ด้วยนะ
โรคลำไส้แปรปรวนครับ
ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องเล่นเฮ้ยมันมีจริง
แล้วต้องมาฝากเตือนกันเพราะมันเกิดขึ้นกับใครหลายคน
โดยเฉพาะช่วงวัยทำงานสักยี่สิบหรือสามสิบปี
และจะพบบ่อยมากกับผู้ที่สูงอายุอย่างหกสิบปีขึ้นไป
โรคลำไส้ทำงานแปรปรวน

หรือการเคลื่อนตัวของลำไส้ที่ผิดปกติ
มันอาจจะเกิดจากฮอร์โมนบางอย่างที่ทำงานอย่างผิดพลาด
มันทำให้เกิดอาการปวดท้องท้องเสียหรือท้องผูก
หรือว่าอาจจะเกิดจากระบบประสาทที่ผนังลำไส้

ของเผ็ดหรือกินอาหารที่มีเชื้อโรค
อารมณ์แบบนั้นหรือมันเกิดจากความเครียด
บางทีมันก็ มันมีผลนะเรื่องความเครียดเนี่ย มันไม่ได้อีกไงแต่พอเครียดบ่อยๆปุ๊บมันก็ทำให้ลำไส้ทำงานแปรปรวนได้ แต่บังคับไม่เครียดก็ไม่ได้ อันนี้ไปดูอาการหน่อย

ลักษณะเหมือนแบบปวดเกร็งปวดเกร็งอะ
และจะทุเลาหลังจากถ่ายอุจจาระออกไปแล้ว
เขาว่าอย่างนั้นนะ อาการแบบนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยชัด

เขาบอกว่าท้องเสียหรือท้องผูกเป็นประจำ
บางรายบอกว่าท้องผูกสลับท้องเสีย
เดี๋ยวท้องเสียเดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวท้องเสีย

อุ้ย หนักเลยอาการหนักเลย เปลี่ยนลำไส้ได้ไหมถ้าอย่างนั้น
อะแล้วยังมีลักษณะของการอุจจาระเปี้ยนไป ยังไง
จากแข็งแข็ง กลายเป็นของเหลว เออ อ๋อไม่แข็งก็เหลวแบบเนี้ย

และยังมีเรื่องของการอุจจาระที่อาจจะต้องใช้แรงมากผิดปกติ

หรือบางทีอันนี้พูดมาเนี่ยคือต้องลองนึกตามนะ

ถ่ายเป็นเป็นเหมือนเป็นมูกอะ
ลักษณะมันผิดปกติจากที่เคยเห็น

และบางทีบอกว่ามีอาการท้องอืดที่มีลมมากในท้องลักษณะแบบนี้
เอาจริงผมว่านะลองพูดอาการพวกนี้ไป
คนที่ฟังอยู่เผลอเคยเป็นหนึ่งถึงสองสามอาการลักษณะแบบนี้

เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยป่าละเลยผมว่าไม่ต้องถึงขั้นไปหาหมออะไรหรอก
แต่เช็คร่างกายประจำปีแล้วเช็คอย่างจริงจังนะไม่ใช่ว่าเช็คผ่าน
แล้วที่สำคัญคือต้องมาปรับเรื่องของการรับประทานอาหาร อันนี้สำคัญ
เรื่องนี้ก็เตือนเหมือนกันเพราะว่าบางคนอาจจะได้รับข้อความว่ามีการแจกข้าวหอมมะลิฟรี

ใครได้ข้อความนี้บ้างดูด่วนเลยดูด่วนเลยเพราะเรื่องนี้มันปลอมค่ะ
คุณผู้ชมที่ได้รับข่าวปลอมนี้บอกเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อ
เพราะอะไรเพราะว่ามันมีประเด็นที่แชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
ประเด็นที่กองทัพอากาศไทยเชิญข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการ
ลงทะเบียนรับข้าวหอมมะลิฟรีเรื่องนี้ตรวจสอบแล้วนะคะ
บอกว่าทางกองทัพอากาศไทยไม่มีนโยบายที่จะให้มารับลงทะเบียน
รับข้าวหอมมะลิฟรีนะคะเพจนี้มีการแอบอ้างตราสัญลักษณ์โลโก้
ที่คล้ายกับตราสัญลักษณ์ของสวัสดิการทหารอากาศ
แล้วทีนี้ยังไงต่อเขาก็มีการให้ข้อมูลมายาวเลยค่ะ
เพราะว่าทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ใช่ข้อมูลจริง
ไม่ใช่ความจริงนะคะและทางกองทัพอากาศไทยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยค่ะ
ใครอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องจริงจากทางกองทัพอากาศเนี่ยนะคะ
ไปเลยค่ะต่อเลยนะคะกับเรื่องราวที่น่าสนุก
ใช่ครับผมต้องบอกเลยว่าพาไปดูเด็กคนนี้เป็นเด็กนักเรียน
คือเขาชอบคุณครูท่านหนึ่งแต่เอ๊ะจะทำอย่างไรให้จีบคุณครูติด
ติดตามในช่วง สกิดยิ้ม สกิดยิ้ม
เป็นไงล่ะครับ ร้องเพลงบอกรักมันซะเลย
เออแล้วเสียงเพราะด้วยนะมีแล้วก็ใจดวงเดียวแล้วก็ให้เพียงเธอเท่านี้
ไม่พอมอบดอกเฟื่องฟ้าให้คุณครูด้วย ก็คือดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยก็หมายถึงความส

แล้วไม่พอนี่ฮะเอามือไปพาดอย่างนี้

ไอ้หนูร้ายจริง

ใช่ นี่ฮะโอ้โหตอนผมเรียนไม่ นะ
ไม่มีครูสาวๆแบบนี้บ้างเลยนะ อ้าวเป็นยังไงตอนคุณเรียนเล่าให้ฟังเอาเรื่องนี้ต้องขยาย โอ้โห
จ็ดสิบอัพนะฮะ รุ่น ผมอะ โอ้ยแต่เขาก็ถือว่าเป็นครูที่แบบว่ามีประสบการณ์ไง ใช่ไหม ล่ะ เออ อุ้ยอ๋อใ ช่สอนเก่ง แต่ เราก็อยากจะสบายตาบ้างไง เฮีย แต่ว่าเวลาทำงานนี่เราก็เจอคนสวยเราก็สบายตาแล้วพอใจแล้วฮะ ไม่เป็นไร กระต่าย โอ้ย ไอ้ตัวเลย ครับอุ้ย คุณจุด้ง ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ แม่ลูกนี่คุยอะไรกันสนุกเลยนะอะไรนะ บาทเดียวยังไม่ คุณอยากได้ยี่สิบบาทไหมคุณชนะ อยากได้ยี่สิบบาทผมหน่อยเร็ว
มีเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะให้คุณ เอออะคุณผู้ชมครับแหมจากเรื่องนี้ช่วงหน้าไปเที่ยวกันไหมไหมไหมไหมไหมจะไปก็รีบไปเอ้ยแต่ว่าจะ
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้พาไปเที่ยวที่ระยองกันหน่อย

บูแฮ่ไม่ใช่สิครับ

คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูแพรย่าหนังหมา

และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่มดเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนแห่งนี้แล้วสวัสดีครับ

พี่มดครับโอ้โหสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันมีเนื้อที่เท่าไหร่ฮะ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ไร่ค่ะ เป็นบึงธรรม้ ชาตินะคะ ระบบนิเวศนะคะ ที่เรียก ว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ โอ ครับอื
และอย่างจุดต่างๆที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นบ้างในสวนแห่งนี้จะมีจุดไหนบ้างครับ
ถ้ามาท่องเที่ยวที่นี่เนาะไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือแพย่าหนังหมานะคะ อ๋อ

วันนี้นะคะเราจะไปด้วยเรือเครื่องค่ะ

นี่ครับเรียบร้อยใส่เสื้อชูชีพ พร้อมไหมครับพี่ อะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
พี่มดครับเรือแบบนี้นี่ขึ้นได้ประมาณกี่คนครับเนี่ย

ก็ประมาณ สามสิบ นาทีเลยนะคะ ค่ะ อ่า ครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยครับพี่มด ค่ะ
มาถึงแล้วครับแพย่าหนังหมาดูสิฮะ
โหพื้นตรงนี้มันมันลักษณะเหมือนกับว่ายวบๆนะครับ
พี่มดครับทำไมพื้นที่ตรงนี้ถึงเวลาเดินถึงมันโยบแบบนี้ฮะ
ที่นี่เป็นระบบนิเวศที่เรียกว่าเป็นแพหญ้านะคะ
ซึ่งมันทับถมกันมากกว่าร้อยปี

เจาะให้น้องๆเขาดูนะคะว่าข้างล่างเนี่ยก็คือมันไม่มีไม่มีดินเลย
มันก็คือเป็นลักษณะของหญ้าที่ทับถมกันนะคะ
และนี่ก็คือความอัศจรรย์ของธรรมชาติที่แพย่าหนังหมาแห่งนี้ครับ

อย่างแพนี้นะคะก็จะมีน้องหม้อข้าวหม้อแกงลิง
ชนิดนี้ชื่อว่า ขนงนายพรานนะเฮ้ย
เป็นชนิดพันธุกรรมท้องถิ่นของบ้านเรา
บนแพหญ้าเหล่านี้มันก็จะมีกลุ่มพวกนี้ค่ะกระจายอยู่ตามแพ

เห็นนกมากมายเลยครับพี่มดฮะ

ที่เนี่ยถือว่าเป็นบ้านเขาไปแล้วนะคะ อืม
แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะนกปากห่างนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นนกเป็ดน้ำนก กระยางนะคะอืม

อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำให้เป็นที่อยู่อาศัยของนกน้ำ
จุดต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
บัวลอยอร่อยมาก

ทำไมบัวเยอะจังเลยฮะ ค่ะ บึงบัวค่ะ
ว้าว บึงบัวสีม่วงสีชมพูนะคะ
น้องมีชื่อว่าบัวสุธาสิโนบล
พอบานทั้งปีเลยไหมฮะ ตลอดค่ะ แล้วก็บานทั้งปี
แต่ว่าช่วงที่เขาจะบานเนี่ยก็คือ

ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะมาเที่ยวแบบผม

ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ
ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด หก สาม แปด แปด แปด ศูนย์ ค่ะ

เปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์วันหยุดนักขัตฤกษ์

สำหรับวันนี้ผมจุด้งและสะบัดทั่วไทย
ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
มีโอกาสลองไปดูถามคำนึงดิ
ร้อนไหม โอ้โหร้อนมาก เนาะแดด แรง ตาย หี อย่างนี้เลยกลับมาที่ดำหมดเลย เออแต่ก็ได้สัมผัสธรรมชาติ
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศการเชิดสิง
โต รับตรุษจีนนี่คุณชิสาร้องวู้แล้วนะเดี๋ยวคุณผู้ชมมาวู้กันต่อในช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้คู่กัดสะบัดข่าว ต้อนรับตรุษจีนด้วยการเชิดสิง

ปี สองพันยี่สิบสาม กับ สี่ เพลงฮิตจะเป็นเพลงอะไรบ้างไปฟัง โอ้โห แต่ละเพลงนี่ฮิตๆทั้งนั้นเลยนะ

สิงโตน่ารักเต้นได้พริ้วไหวมากจริง
เขามีท่าด้วยคุณชนะ

ตรุษจีนอยากให้มีอะไรให้ดูอีกหน่อย
ก็คือภาพปิดท้ายน่ารัก เออใช่ฮะเป็นภาพของน้องแมวกับน้องหมา
ต้อนรับตุดจีนนะครับ
ขอบคุณทุกข้อความด้วยนะคะ ครับผมติดตามด้วยนะรายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิหมดเวลาแล้ว

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ